ก็ต้องบอกว่าโชคร้ายซ้ำซ้อนจริงค่ะเรื่องนี้
เลี้ยงเดี่ยวคนนึงค่ะไปมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
บอกว่าลูกชายของเธอถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
แล้วตำรวจเนี่ยจับคนร้ายผิดตัว
ทางฝั่งญาติของทางคนที่ถูกจับผิดตัว

กลายเป็นว่านะคะแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้
ก็ต้องถูกเรียกร้องค่าเสียหายค่ะ
เพราะว่าต้องชดใช้ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งที่ไปกู้เงินมาประกัน
นี่แหละค่ะขณะที่คนร้ายตัวจริงก็ยังลอยนวลอยู่คุณผู้ชมค่ะ
แม่ของรายเดอร์ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบสาม มิถุนายน
เล่าแบบนี้เขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยถูกยิงนะคะ
เขตหนองจอกกรุงเทพเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน
ซึ่งน้องชายอยู่ในเหตุการณ์
ก็เห็นเหตุการณ์เพราะว่าเขาอยู่กับคู่อริของฝั่งคนร้าย
แล้วเห็นว่าคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาเอาปืนยิงแต่กระสุน
ไปโดนพี่ชายเขาเสียชีวิตนะคะ
กับน้องชายก็ไปแจ้งความที่สอนอนหนองจอกนะ
บอกรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
ไม่กี่วันต่อมาตำรวจจับคนร้ายได้ค่ะ

น้องชายยืนยันบอกว่าไม่ใช่คนนี้
ตำรวจสุดท้ายก็ปล่อยตัวไปแต่น้องชายบอกว่าหน้าเหมือนกันนะคะ
วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนตำรวจโทรมาค่ะ
หาแม่ของผู้เสียชีวิตบอกมาเจรจากับญาติของคนที่ถูกจับหน่อยนะคะ
เพราะว่าเขาต้องการให้ฝั่งแม่ชดใช้เงินค่าเสียหาย
น้องชายชี้ตัวผิดหกหมื่นบาทค่ะ
เพราะว่าญาติของคนที่ถูกจับเนี่ยเขาอ้างว่ากู้เงินจากที่อื่นมา

ตำรวจเสนอให้ผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนเรือนละ ห้าพัน บาท
เริ่มงวดแรกวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้

ตกงานก็ตกงานเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ลูกชายก็ถูกยิง
คือตัวเองเป็นผู้เสียหายนะคะแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกอีกสามชีวิต
พิธีศพของลูกชายก็ไปกู้เงินมาตัวเองก็เป็นหนี้เหมือนกันแล้วแถมตอนนี้คนร้ายตัวจริงสองคนก็ยังลอยนวลอยู่ในพื้นที่ตัวเองก็ ห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยโอ้โหซ้ำซ้อนเลยค่ะตอนนี้ก็ใช้ชี
ระแวงไม่กล้าอยู่บ้านกลัวคนร้าย

และยังถูกเรียกค่าเสียหายเรื่องชี้ตัวผิดอีก

แต่หนูก็ขอโทษ ทางญาติด้วยนะคะของน้องบู้นะคะ น้องน้องลีฟเขาอาจจะ ชี้ตัวว่าหน้าตาของน้องบู้กับน้องฮัท ลักษณะคล้ายกัน
การคาดเคลื่อนของเขาอะเพราะว่าเขาก็ตกใจของเขา

ว่ามันเป็นในฮัทถูกไหม

ทีนี้เรื่องนี้จริงแล้วเนี่ยมัน

คือกรณีที่จับคนผิดเนี่ยไม่กี่วันเอง

คุณสามารถไปเรียกร้องเงินเยียวยา

ไม่ใช่ว่าเอาผู้สูญเสีย

เขากำลังตามตัวอยู่ให้ค่ะกลัวไหมกลัวค่ะตอนนี้หนู
หนูขอโทษนะคะคือบ้านหนูไม่กล้าอยู่ อ่าหนูก็เลยต้องเอาลูกหนูอะ ไปอยู่อีกที่นึงเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหนูไปโดนอีก